ตัวใหญ่คือตัวใหญ่จริง ใช่รุ่นใหญ่จริงนะคะ
ต้องน้ำหนักกว่า แปดสิบห้า กิโลกรัม เท่านั้นถึงจะร่วมแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ได้โอ้โ ฮ

สำหรับน้ำหนักรวมเขาบอกว่านับเป็นกิโลไม่ได้

ทุกคนแล้วนะคะ สิบเก้า ทีมน้ำหนักรวม สิบเจ็ด ตันค่ะ
ต้องใช้นักฟุตบอลต่อแถวขึ้นตาชั่งกันก่อน
ก่อนที่จะลงสนามแข่งขันต้องชั่งน้ำหนักกันก่อน
ว่าตามเกณฑ์ไหมแปดสิบห้ากิโลกรัม
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลห้าคนศึกยักษ์ชนยักษ์

ชื่อคล้าย เอ็น เอฟ แอล เลยนะ คนชนคนนะคะ
ครั้งแรกที่สนามฟุตบอลพรชนกตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
โดยมีนักฟุตบอลรุ่นยักษ์ใหญ่สนใจค่ะ
ส่งผู้เล่นเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบเก้า ทีม

ในแต่ละทีมจะมีผู้เล่นประมาณ สิบสอง คน
รวมน้ำหนักทั้งหมดนี่บอกไปแล้ว สิบเจ็ด ตัน
ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ แบบนี้

นายสิริศักดิ์นาคเสนาประธานจัดการแข่งขัน

เพื่อให้คนที่มีไซส์ใหญ่นะคะ
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันบ้าง

แลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ชีวิตของคนไซส์ใหญ่
ที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยนะคะ
โดยผู้เล่นแต่ละคนต้องมีน้ำหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป

คือก่อนขึ้นชกถ้าน้ำหนักเกินหรือน้ำหนักไม่ถึงก็ต้องเพิ่ม

เพราะว่าอยากร่วมลงแข่งขันด้วยนะคะ
ส่วนทีมชนะเลิศได้รับเงินรางวัลด้วย หนึ่งหมื่น บาท โอ้อันดับสองใน

บาทแล้วก็ลดหลั่นกันลงมา
ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันเขาบอกว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
เปลี่ยนตัวกันชุลมุนวุ่นวาย น้ำหนักเยอะไงวิ่งไป